สำนึกในหน้าที่และประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเหนือสิ่งอื่นใด
ไม่เคยใช้อำนาจการเป็นผู้นำประเทศหาผลประโยชน์ให้ตัวเองหรือพวกพ้อง
ดังนั้นไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งนายกเป็นเวลาเท่าไหร่
ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งก็ไม่เคยใช้อำนาจ
ผู้นำประเทศหรืออำนาจทางการเมืองเพื่อประโยชน์ของตัวเอง

ประเด็นมันคือครบแปดปีเนี่ยพ้นตำแหน่งหรือยังหรือจะมีข้อยกเว้น
ถ้าหากว่ามีความซื่อสัตว์สุจริตปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมดังที่อ้าง
ก็แปลว่าต่อยครบแปดปีก็ไม่พ้นอย่างนั้นเหรอ?

มันไม่ใช่ข้อกฎหมาย มันไม่ใช่การหักล้างข้อกฎหมาย
เนี่ยไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เขียนเอง
ทีมกฎหมายเขียนให้แต่ท่านเซ็น เอาแล้วบิ๊ก

ทีนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าน้ำหนักอย่างนี้
ศาลท่านก็ฟังอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะ

ทนายความก็ต้องเอาตามลูกความสิครับ

แล้วมีทงปุ๊บก็จะเขียนเหตุผลให้หลุด

ศาลต้องเอาข้อกฎหมายข้อเท็จจริงทั้งหมด

แล้วก็คำตอบมันถึงออกมา

แต่ระบบของเราที่เป็นระบบโหวต
ทำให้มันเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นมาได้
เพราะเมื่อมีต่างคนต่างต่างคนต่างโหวตเนี่ย
บางทีเราก็ไม่ทราบว่าท่าน จะมีใครมาคุยกับท่านหรือเปล่า

ว่าเราเข้าใจว่าศาลท่านไม่ได้ทำงานแบบทนายความ
อันนี้ขออภัยนะครับไม่ได้พาดพิงทนายความนะ
แต่หมายถึงว่าทนายความก็ยกต้องเอาประโยชน์ของลูกความเป็นที่ตั้งใช่ไหม
เขาก็ต้องเอาชนะไว้ก่อนแล้วเขียนเหตุผลตามมา
ใช่ไหมครับแต่ศาลเนี่ยมีธงก่อนไม่ได้
อันนี้คือการเขียนแบบมี ทงไว้ก่อน
แล้วน้ำหนักเนี่ยเหตุผลความจริงมันสามารถเขียนดีกว่านี้ได้
เหรอ อันนี้เขียนแล้วแล้วแล้วมันเบา
ไม่รู้จักมาให้อาจารย์ปริญญาช่วยเขียน คือ
คือถ้าจะถ้าจะบอกว่า มีเหตุผลยังไงถึงแปดปีแล้วไม่พ้นเนี่ย
ถ้าจะช่วยในทางกฎหมายเหตุผลมันเขียนให้น่าฟังกว่านี้ได้
อันนี้ผมว่ามันเป็นเหตุผลที่เบื้องต้นนะเหมือนกับว่า
ศาลท่านเมื่อกี้พูดค้างในเบรกที่แล้วนะครับ
สารท่านเนี่ยเอาละมีเหตุผลทางกฎหมายให้ละ
ท่านสามารถที่จะอันไหนที่ว่าใช่ท่านเอาไปใช้ได้เนี่ย
กลายเป็นตรงข้ามนะ ใช่ครับเอาไปใช้นี่กลายเป็น เหรอ
เป็นการอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ไปเลยนะ คุณคุณภาคภูมินึกออกไหมครับ ง่าย สมมุติ คือคือ
คือถ้าศาลท่านเอาเหตุผลที่เขียนเนี่ยเอาไปเป็นเหตุผลของศาลนะ

คือถ้าผมพูดตรงว่าถ้าสารท่านจะบอกว่าไม่พ้นเนี่ย
เหตุผลท่านเนี่ยต้องเขียนให้แตกต่างจากนี้

ผมเสริมประเด็นที่บอกว่าเป็นคนดีแล้วแปดปีไม่เป็นไร
เนี่ยนะฮะ เอ่อตรรกะแบบนี้แล้วกันอาจารย์
สมมุตินะเราบอกว่าเด็กเรียนมหาลัยเนี้ย สี่ปีใช่ไหม ครับ

อันนี้ตามกฎมหาลัย นะใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้
แล้วคุณก็มาอ้างว่าแปดปีเนี่ยผมตั้งใจเรียนมาโดยตลอด
มีความประพฤติดีทำงานเพื่อสังคมโดยส่วนรวม
มันได้หรือเปล่าล่ะมันไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นการยกตัวอย่างที่บอกว่า
เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถจงรักภักดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

แล้วจะบอกว่าไอ้หลักแปดปีไม่ควรใช้กับเขาเนี่ยไปไม่ได้

เขามีการอ้าง คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ

รัฐบาลเองก็พยายามใช้ความเข้าใจผิดนี้ให้เป็นประโยชน์

ซึ่ง มีผู้ชี้ขาดทางกฎหมายมีข้อสงสัย
กฤษฎิกาเนี่ยเป็น พูดตรงๆนะครับเหมือนกับเป็นทนายความของรัฐบาลเป็นนักกฎเป็นนิติกรของรัฐบาล

ดังนั้นการตีความก็ดีการอะไรก็ดี

แล้วทีนี้ผมก็เรียนว่าพูดไปทั้งหมดนี้จะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องต้องมีการตีความ และอำนาจอยู่ที่ศาล
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าห้าท่านขึ้นไปจะวินิจฉัยอย่างไร
ผมเองก็ให้ความเห็นในหน้าที่เป็นอาจารย์กฎหมาย
ว่าเหตุผลที่ทีมกฎหมายท่านเขียนมาเนี่ยมันมันเบา เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทาง